ใครที่เคยไปล่องแพที่กาญจนบุรีต้องฟังข่าวนี้ให้ดีนะคือมีน้องๆนักศึกษากลุ่มหนึ่งเขาไปล่องแพแต่ปรากฏว่าแพเนี่ยเกิดไฟไหม้ซึ่งทางกลุ่มน้องๆนักศึกษาบอกว่ามันเป็นความผิดของแพของเจ้าของแพเอง คือไม่ได้เป็นความผิดของนักศึกษาแต่ไปไปมาๆปรากฏว่าบริษัทเจ้าของแพเนี่ย ฟ้องกลุ่มเออนักศึกษาให้จ่ายค่าเสียหายหกแสนบาท ผู้ปกครองของนักศึกษากลุ่มนี้ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนบอกว่าให้ไปดูให้หน่อยก็ไหนตอนแรก โอ้โฮ
บอกว่าอย่าไปแจ้งความนะอย่าไปบอกตำรวจเดี๋ยวจะ ดูแลให้สุดท้ายอ้าวบริษัทเจ้าของแพกลับไปแจ้งความแทนแล้วก็เรียกค่าเสียหายน้องๆนักศึกษาแทน ยังไงคะนางจันทรการพ่อชมพูชาวตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมญาติก็ได้นำหลักฐานเป็นคลิปภาพค่ะการพูดคุยกันกับพนักงานอ้าว ยังไง สอบสวนรวมถึงภาพ
เหตุการณ์ไฟไหม้แพนำเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี คือนำหลักฐานต่างๆเหล่านี้มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเหลือหน่อย เพราะว่าถูกเจ้าของแพ เรียกค่าเสียหายจากลูกสาวและกลุ่มเพื่อนรวม สิบเก้า คน ซึ่งเป็นนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เรียกค่าเสียหายถึง หกแสน บาทเลยนะคะ ฐานทำให้เกิดเพลิงไหม้จนแพได้รับความเสียหาย ทั้งทั้งที่น้องๆนักศึกษากลุ่มนี้เขาบอกว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้มาจากความบกพร่อง
แพ แล้วก็บอกด้วยว่าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีสวัสดิ์พยายามพูดโน้มน้าวให้นักศึกษาเนี่ยจ่ายเงินให้กับเจ้าของแพไปเถอะก็เลยผู้ปกครองเขาบอกว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมอะเพราะว่า พอฝ่ายนักศึกษาจะแจ้งความบ้างตำรวจกลับบอกว่าไม่รับแจ้ง อืม
อ้าว ได้ ด้วยเหรอคะ?ตำรวจไม่ รับแจ้ง
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะว่าเขาถ่ายคลิปหลักฐานไว้ยังไงบ้างค่ะ
ในกรณีที่เขาเรียกมาวันนั้นคือหกแสนบาท หกแสนเต็มๆ แต่ถ้าเขาบอกว่าต้องให้ผู้ปกครองในระในระหว่างผู้ปกครองน่ะ ไปคุยรายละเอียดสรุปมาว่า จะจะดูแลเขาได้เท่าไหร่ แล้วก็มาค่อยมา คุยกันตกลงกับผู้ประกอบการอีกครั้งหนึ่ง
ก็เหมือนกับว่าณตอนนี้ คือคือเหมือนคือเหมือนเขาอยากให้เราชดใช้
ไม่ค่ะเพราะว่าลูกเราก็ทั้ง ความปลอดภัยทั้ง เสียขวัญ ทั้งได้รับความเสียหายหลายอย่าง เราเราทางผู้เป็นผู้ปกครองเนี่ย คือไม่ไม่ไม่ไม่พึงใจไม่พอใจในในตรงจุดนี้

ของของกิจการแพร่ตรงนี้นะคะลงมาตรวจสอบว่าแพร่ถูกต้อง
ตามได้จดทะเบียนเป็นแพร่ท่องเที่ยวไหม
ได้ ตรวจสอบไหมว่าแพร่ตรงนี้มีมาตรฐานแค่ไหนนะคะ
อย่างเช่นความปลอดภัยถังดับเพลิงเรื่องเพลิงไหม้
เรื่องต่างเรื่องสายไฟเรื่องการใช้อุปกรณ์ทุกอย่างในเรือนะคะ
ด้านเยาวชนหญิงอายุสิบแปดปีซึ่งเป็นลูกสาวนะคะ
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นี้เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
กันยายนที่ผ่านมาตัวเองกับเพื่อนเช่าแพร่
ในอำเภอศรีสวัสดิ์เป็นแพร่สองชั้นราคา แปดพัน บาทพักหนึ่งคืน
ก็มีคนขับเรือลากแพร่ไปจอดไว้ในจุดเกิดเหตุแล้วก็กลับไป
ช่วงสองทุ่มเขาก็จัดกิจกรรมกันตามปกติแล้วก็เห็นควันไฟอยู่บนชั้นสอง
เพื่อนก็เลยช่วยกันพยายามหาถังดับเพลิงแต่ไม่มีถังดับเพลิง
ก็เลยเอาน้ำในแม่น้ำนี่แหละค่ะสาดเข้าไป
แต่ไฟก็ลุกลามขึ้นอย่างรวดเร็วเลยด้วยความตกใจทุกคน
ก็เลยกระโดดลงน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดมีคนบาดเจ็บห้าคนนะคะ
แล้วก็ได้แจ้งให้เจ้าของแพร่ทราบแต่เจ้าของแพร่บอกว่าอย่าไปแจ้งความนะ
อย่าไปบอกตำรวจนะคือกำชับเขาไว้แบบนี้บอกว่าอย่าไปแจ้งความ
เดี๋ยวดูแลเรื่องค่าเสียหายให้แต่ปรากฏว่าวันต่อมาเจ้าของแพร่ไปแจ้งความเอง
ไปแจ้งกับตำรวจภูทรศรีสวัสดิ์แล้วก็เรียกค่าเสียหายถึงหกแสนบาทค่ะ